กลับมาช่วงนี้ค่ะมาติดตามกันต่อนะคะเป็นเรื่องราวของอเล็กธีรเดชกันบ้างค่ะหนุ่มคนนี้อุ้ยมีข่
ไม่เว้นแต่ละวันเลยนะโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจและมาคราวนี้จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันอีกค่ะ อาเล็กบอกเลยนะคู่ของเขาเนี่ยความรักระหว่างอเล็กกับเต้ยจรินพร
เมื่อไม่นานมานี้หลายคนก็เออได้คลายความกังวลใจกันแล้วว่า
ตกลงคบกันในสถานะไหนก็ชัดเจนกันไปแล้ว
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีเสียงแซวดังออกมาจากกองถ่ายละครของเต้ยค่ะ
บอกว่าเจออาเล็กบ่อยมากนะคะคอยมาตามให้กำลังใจอยู่นะคะ
หลายคนก็เลยเข้าใจไปแล้วว่านี่คืออาการของคนห่วงแฟนหรือเปล่า
งานนี้อาเล็กจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
ไม่ได้ถึงขนาดเฝ้าก็แค่ไป

คือที่เล็กไปก็เพราะว่าเหมือนวันนั้นเขาเลิกเร็วอะไรอย่างนี้
เราก็ไปรอแล้วไปเจอต่อเพราะว่าเวลาเวลาว่างชนกันมันน้อยครับผม
ติดแฟนไหมก็คือเรียกว่าคนสองคนมันคุยกันมาแบบนี้ครับ
เราก็อยากจะมีเวลาว่างเราก็อยากจะเจอกัน
อย่างงานอีเวนต์ทั่วไปเลยก็ยังไม่ยังไม่ say yes กับการรับคู่
ใช่ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไม่อยากให้เขาคิดว่าเรา

คนจะหาว่าสร้างกระแสเนี่ยรับงานชัวร์รับงานเอาเงินอะไรอย่างนี้
แต่เราไม่ได้อยากให้คนคิดแบบนั้น

ดูตอบไม่ค่อยคำถามไม่ค่อยเต็มอย่าเครียดหรือก็ต้องโดนถามบ่อยๆนะชีวิต
ไปเชื่อว่าหลายคนก็แฮปปี้ดีกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะ
การลงรูปคู่เนี่ยมันก็เห็นแล้วก็เปิดกันไปนะจ๊ะสบาย
รักดีเป็นคู่ที่เราสนับสนุนในความรักครั้งนี้นะคะ